คุณได้คิวที่สามคุณนั่งรออยู่เนี่ย

ไม่ได้ตัดผมใช่ไหมเดี๋ยวเผาร้านเลย

เรื่องหน้ากากอนามัยเองนะคะ

เขาถือขวดน้ำมันเดินเข้ามาในร้านเสริมสวยนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้เองนะคะ
ร้านเสริมสวยอยู่ที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่

เพราะว่าเธอทำให้ทำผมให้กับคนอื่นอยู่

ลักษณะเริ่มโมโหแล้วนั่งนานไง

หลังจากนั้นเดินออกจากร้านไป
ผ่านไปประมาณสามสิบนาที

โดยไม่สวมหน้ากากอนามัยทีนี้
แต่เจ้าของร้านบอกว่าก็ปิดประกาศไว้แล้วไง

ลูกค้าลูกค้ากลับไปเอาหน้ากากอนามัยก่อนนะ

อะไรก็ว่ากันไปนะคะเราเคลียร์กันได้
ผู้ชายคนนั้นกลับไม่พอใจค่ะ

ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากร้านไปเป็นรอบที่สอง

พร้อมกับขวดน้ำมันสี่ขวด
และขู่เลยว่าจะเผาร้าน

น้องก็มีขายที่ร้านเฮ้อที่เขาก็เลยอันเอาที่นี่ก็ได้เขา
หยิบมาแล้วนะเจ้าหยิบแอดมาแล้วมานั่งเนี่ยนั่งสักแป๊บนึงเขาก็บอกว่าอันตีหัวตัดละ อันตีหัวตัดละ
พี่ก็เลยพี่เขาก็เลยลุกขึ้นแล้วก็โวยวายเลยค่ะ

คุณยายมาจากไหนมีซิก็อย่ามาสั่งให้ผมใส่

มีคำพูดที่ว่าครูโกหกเขาพูดมากี่ครั้งแล้ว

ออกไป แถมสักประมาณสองสามนาทีเขาก็ถือขวดน้ำมันมาสี่ขวดค่ะ เดินเข้ามาที่หน้าร้านทำโวยวายเหมือนจะโยนขวดใส่ขู่ว่าจะเผาร้าน
เบื้องต้นเจ้าของร้านไปแจ้งความไว้แล้วค่ะ

เพื่อสืบหาตัวผู้ชายคนนี้

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

ให้ความร่วมมือนะคะทางเจ้าของร้านเขาไม่ผิดนะ
เพราะทางเจ้าของร้านเขาให้ความร่วมมือกับรัฐบาล

ความร่วมมือกับสบคในการควบคุมสกัดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ